สำหรับประเด็นแรกวันนี้ที่เราจะไปเจาะข่าวกันนะคะ ไปดูกันที่จังหวัดชลบุรีก่อนค่ะ
มีเรื่องของภรรยาทะเลาะกับสามีอย่างรุนแรง สาเหตุก็เกิดจากสามีด่าทอบุพการีค่ะ
สุดท้ายแล้วภรรยาโมโหเลือดขึ้นหน้าเลยนะคะคว้ามีดทำครัวกระหน่ำแทงไม่ยั้ง
จนทำให้เขาเสียชีวิตที่หน้าบ้านพัก โดยหลังก่อเหตุภรรยาก็ไม่ได้หลบหนี
แต่อย่างใดรอมอบตัวกับตำรวจ ติดตามประเด็นนี้จากรายงานเลยค่ะ
ร่ำไห้ด้วยอาการตกใจของนางอาพานุษชื่นสิริกุลอายุ สี่สิบ ปี
หลังเห็นสภาพนายประจักษ์นาจำปาอายุ สี่สิบสอง ปีสามี
คมมีดจ้วงแทงร่วมสิบแผลจากน้ำมือของเธอเอง
ก่อนพยายามประคองกอดร่างสามีด้วยความเสียใจ
และยอมรับว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าสามี
นางอาภานุชสารภาพกับตำรวจว่าได้ทะเลาะกับสามีตั้งแต่หนึ่งทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก่อนจะนอนหลับไปกระทั่งตีห้า
ปลุกขึ้นมาด่าทอซ้ำอีกจนลามไปถึงพ่อแม่
ก่อนสามีนำมีดมาข่มขู่และกระชากผมเธอ
เมื่อได้จังหวะเธอจึงคว้ามีดจากมือสามีกลับมา
ด้วยความโมโหจึงตัดสินใจแทงไม่ยั้ง
เมื่อสามีบาดเจ็บจึงขอให้เธอพาไปโรงพยาบาล
และความมีดจากมือเธอคว่างทิ้งหลังบ้าน
ก่อนจะล้มฟุบลงกับพื้นเสียชีวิต
หลังจากการชนะสูตรศพนายประจักษ์เบื้องต้น
พบมีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมที่ชายโครง
และหลังรวมสิบแผล
ส่วนบ้านที่เกิดเหตุในตำบลท่าบุญมี

พบว่าในห้องมีคราบเลือดเต็มทั่วบริเวณ
ตั้งแต่ห้องที่เกิดเหตุไปจนถึงที่จอดรถหน้าบ้าน
ซึ่งเป็นจุดที่นายประจักษ์นอนจมกองเลือด
และยังพบมีดทำครัวที่ใช้ก่อเหตุ
ในป่าย่าหลังบ้านจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เมื่อทีมข่าวเข้าตรวจสอบเพื่อนข้างบ้านเล่าว่า

ไม่คิดว่าจะมีเหตุรุนแรง
มันเสียงเหมือนกับคน คนป่วยอะ
คนป่วยคือคนที่แบบหายใจไม่ไม่อิ่มอะ
ถ้าเรารู้ว่าเขา ถูกแทงนี่ก็คือเขาเริ่มขัดแล้ว
แต่ว่าตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเขาถูกแทง
เราคิดว่าเขาคงจะเป็นโรคถุงลมโป่งพอง
หรืออะไรสักอย่าง มันอึดอัดมันแน่น
เราก็เลยที่ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย
เราก็ มีเสียงร้องขอความ

เพราะเขาเขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือ
ถ้าขอความช่วยเหลือลุงอาจจะไปดู

มูลเหตุจูงใจที่ทำให้นางอาพานุษย

ทำให้นางอรวรรณชื่นสิริกุลอายุ หกสิบเอ็ด ปี

เชื่อว่ามาจากเรื่องเงินห้าแสนบาท

นายประจักษ์สามีใช้ให้ไปหาเงินมาให้ได้

ทำให้ลูกสาวต้องก่อเหตุทำร้าย
ที่ผ่านมาลูกสาวต้องไปขอยืมเงินน้องชาย
ถึงสองครั้งและไม่เคยได้เงินคืน

อกเงินของพี่พี่ชายน้องชายไปเจ็ดหมื่นหลอกหลอกไปเยอะก็อีกวันเหนียวมาคืน เออนี่ก็ไม่คืนหรอกอืมเออก็จะไปเอาห้าแสนอีก
หาอะไรอะไรไปไปหาที่ให้พี่น้องช่วยเหลือ
เอาเงินห้าแสนไปเซ้งอู่

ด่าจริงมันด่ามันดำมานานแล้วหนู

นายประจักษ์ผู้เสียชีวิตยอมรับว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เธอได้ทราบว่า
น้องชายมีภรรยาอีกคนอยู่นี่
และไม่คิดติดใจถือโทษนางอาพานุษย์
มองว่าเป็นปัญหาครอบครัวของน้องชาย
ตัวเธอเองไม่เคยรู้มาก่อน
คาดคิดว่าน้องชายจะมาเสียชีวิตอย่างกระทันหัน
เพราะน้องชายตั้งใจจะไปทำบุญกระถิ่นกับครอบครัว
ไม่ไม่ติดใจค่ะไม่ติดใจ อโหสิกรรมให้ทุกฝ่ายทุกคนเพราะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกนะคะอารมณ์ชั่ววูบทุกคนเราอโหสิกรรม
อย่างน้องสะพ้ายคนนี้คือน้องสะพ้ายพี่เนาะ คือ ค่ะ
ไม่เคยเจอไม่รู้จักไม่เนี่ยพี่เพิ่งมาเห็นวันนี้แหละครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็ไม่รู้เรื่องราวเหมือนกันค่ะแค่นี้นะคะค่ะอโหสิกรรมให้ทุกคนนะคะเราไม่ผูกเวรต่อกันนะคะ
ตำรวจสภ.เกาะจันทร์เตรียมคุมตัวนางอาภานุชฝากขังต่อศาลในวันพรุ่งนี้หลังถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน